สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ได้ติดตามดูบอลดีกันอีกแล้วนะครับ
ผลงานของทีมชาติไทยในเกมที่สามนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
ซึ่งเจอกับฟิลิปปินส์เจ้าภาพในรอบแบ่งกลุ่มสถานการณ์ของทีมไทยผ่านเข้ารอบรองไปแล้ว
ในฐานะแชมป์กลุ่มด้วยดังนั้นวันพรุ่งนี้จะมีการสับเปลี่ยนผู้เล่นแน่นอนนะครับ
เฉพาะตัวสำรองที่จะมีโอกาสลงมาโชว์ฝีเท้าเพื่อวัดฝีเท้ากับตำแหน่งตัวจริง
ว่าเขามีโอกาสในการสอดแทรกขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ชุดหนึ่งหรือเปล่านะครับ
แต่ที่ฟิลิปปินส์นั้นสถิติก่อนหน้านี้พวกเขาไม่เคยชนะไทยนะครับ
นับถึงตอนนี้ สี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ
ไปตามรายงานความพร้อมของทั้งสองทีมได้จากคุณเกริกชัยคุณโทครับ
เป้าหมายในการเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ก็คือสามแต้มเท่านั้นนะครับ
เพราะถือว่าเป็นการเจอกับทีมที่อันดับโลกดีกว่า
เพราะจะทำให้การจัดอันดับคะแนนของแรงกิ้งฟีฟ่า
ทีมชาติไทยก็จะมีมากขึ้นอีกด้วยครับ
การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนซูซูกิครับ สองพันสิบ

โดยผลงานของทัพช้างศึกทีมชาติไทย สอง นัดมี หก คะแนน
ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนแล้ว
ซึ่งจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์เจ้าภาพ

หากต้องการจะเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้ในปีนี้
ก่อนเกมนี้โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้เปิดเผยว่า
จะมีการโลเตชั่นนักเตะอย่างแน่นอน
เนื่องจากต้องการพักนักเตะตัวหลักที่กรำศึกมาตั้งแต่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก

เพื่อวางแผนไปถึงเกมในรอบรองชนะเลิศ

แต่เป้าหมายในนัดนี้คือต้องการสามแต้มเท่านั้น
ให้ไต่อันดับให้สูงขึ้นต่อไป
ถ้าเราทำผลงานได้ดีในอาเซียนแล้ว
แล้วเราทำผลงานได้ดีในเวทีเอเชีย

ซึ่งแรงกิ้งเขาอยู่ที่สี่สิบนะครับ

ฉะนั้นในปีหน้าเราก็จะมีกลับไปเล่นกับอีกห้าทีมเหมือนเดิมนะครับ
ฉะนั้นถ้าเราเล่นในบ้านแล้วมีแฟนบอลมาช่วย

ขณะที่โทมัสดูรี่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติฟิลิปปินส์

เกมนี้คือเกมที่สำคัญที่จะต้องเก็บคะแนนจากทีมชาติไทยให้ได้

แต่เป้าหมายของพวกเขาคือเข้ารอบให้ได้เช่นกัน
ทีมที่อยู่ในไทย

สำหรับสถิติการเจอกันของทีมชาติไทย

เสมอหนึ่งและแพ้สองครั้ง
ซึ่งครั้งหลังสุดที่ทีมชาติไทยแพ้ต่อทีมชาติฟิลิปปินส์
ต้องย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หรือเมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่แล้ว
ขณะที่สื่อมวลชนฟิลิปปินส์ให้สัมภาษณ์ว่า
เกมนี้สื่อมวลชนทุกแขนงได้ประชาสัมพันธ์ไปทั่วประเทศ
เพื่อให้แฟนบอลเข้ามาเป็นผู้เล่นคนที่สิบสอง
ช่วยให้กำลังใจเอาชนะทีมชาติไทย

แม้ที่ผ่านมา สี่สิบสี่ ปีที่ไม่เคยชนะทีมชาติไทย
แต่นัดนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของทีมชาติฟิลิปปินส
ในการที่จะชนะทีมชาติไทยได้
เกมนี้ถือว่าเป็นเกมสำคัญของทั้งสองทีม

ต้องการมีคะแนนสะสมอันดับโลกให้ไต่ขึ้นไปให้ดีกว่าเดิม

และต้องการปลดล็อกชนะไทยให้ได้ในรอบ สี่สิบสี่ ปี

รายงานจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์